จังหวัดอุทัยธานีเป็นอีกจังหวัดหนึ่งนะครับ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
เสด็จพระราชดำเนินไปเยี่ยมราชดร
และปฏิบัติพระราชกรณกิจหลายครั้ง
ด้วยความที่ทรงสนพระราชหารุทัย

และสร้างความรักความสามัคคี
ให้กับคนในพื้นที่มาโดยตลอด
จนทำให้ชาวบ้านรุ่มน้ำสแก่กรัง
ยังคงประทับใจอยู่ไม่รู้ลืม
ติดตามรายละเอียดเรื่องนี้จากรายงานครับ
จังหวัดอุทัยธานีมีชื่อเสียงและความสำคัญ
ตลอดทุกสมัยในความมั่งคั่ง สมบูรณ์

จัดเป็นนาชั้นดีที่สุดของประเทศ
ข้าวของจังหวัดนี้เป็นสินค้าที่ทำรายได้ให้อย่างมาก

ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
เมื่อครั้งเสด็จพระราชดำเนิน
ยังจังหวัดนี้ครั้งแรก
เพื่อพระราชทานพระพุทธนวราชบพิตร
แก่ผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานี
เมื่อวันที่ หก สิงหาคม ปี สองพัน
แสดงให้เห็นถึงความใส่พระราชหฤทัย
ที่มีต่อชาวอุทัยธานีเป็นอย่างมาก
นายพิชิตกฤษณพันธ์ในขณะนั้น

ได้เข้าเฝ้าทุลอองธุลีพระบาทอย่างใกล้ชิด
จำได้ว่าในหลวงรัชกาลที่เก้า
ตรัสถามด้วยความเป็นกันเอง
สร้างความประทับใจเป็นอย่างมาก
คล้ายว่าจะถามยังเป็นกันเอง
เหมือนเหมือนลูกเหมือนหลานว่า

ผมก็ฟังท่านไม่ค่อยชัดกับความตื่นเต้นนะ

ไม่รู้พระองค์ท่านจะได้พูดคุยกับเรา

ซึ่งเราก็ไม่เคยเห็นไม่ได้เคยได้ยิน

บางครั้งนี่ก็เราก็ไม่สามารถที่จะพูดมาเป็น
เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าพูดออกไปมันจะถูกจะผิด
อะไรเป็นคำราชาศัพท์อะไรเนี่ย

แต่ดีใจมากประทับใจมากวันนั้นมัน

กอบไก่กิจสองสามีภรรยา
ที่เคยเข้าเฝ้าทุลอองธุลีพระบาท

เมื่อครั้งพระราชทานธงลูกเสือชาวบ้าน

จะสืบสานแนวพระราชดำริ

ขอบันดาลข้าประสงค์ใดจงส
ถิดัง วังพฤหฤทัย ดุจจะถ

พอร้องเพลงสรรเสริญนี่จะจะต้องเป็นทุกครั้งเลยมีความ

ที่หนึ่งและสองจากการเข้าร่วมกิจกรรม ทราบว่าวัตถุประสงค์

เกิดความรักและสามัคคี ในหลวงนะฮะอยากจะให้ประชาชนเราเป็น น้ำหนึ่งใจเดียวกัน
แล้วก็ไม่ว่าชนชั้นต่ำชั้นสูงกระทั่งแม่ค้าพ่อค้าข้าบดีอะไรเนี่ยอยาก
ร่วมตัวกันนะแล้วก็เป็นน้ำหนึ่งใจเดียว ถึงได้ก่อตั้งลูกเสือขึ้นมา บ้านนกเขาในตรอกโรงยา ตัวเมืองอุทัยธานี
นายปราโมท เลาหะวันธนะ
ได้เก็บรวบรวมของเก่าไว้ให้เยาวชน
และผู้ที่สนใจได้ศึกษา
โดยเฉพาะพระบรมชายลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่ เก้า
ที่เสด็จเยี่ยมราษฎรลุ่มน้ำสแก่กรัง
รวมถึงภาพนางพิสมัย เลาหะวันธนะ ภรรยา
ขณะเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท
ที่วัดจันทรามหรือวัดท่าสุง
วันที่ สิบ สิงหาคม ปี สองพัน
ซึ่งทรงประกอบพิธีเททองหล่อหลวงพ่อปาน
และทางวัดได้สร้างวิหาร
ครอบทับบริเวณพระพลาที่ประทับ
ไว้เป็นที่ระลึกในการเสด็จพระราชดำเนินไปที่วัดด้วย

เราก็แทบจะน้ำตาไหลแล้วนะพูดถึงนะคะความที่เราไม่เคยไม่เคยได้เข้าเฝ้า

ว่ามันมันเป็นยังไงแต่รู้ว่ามันมีความรู้สึก
นายเด็ดดวง สุขสุวานนท์ที่เคยเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทเมื่อวันที่ ห้า เมษายน ปี สองพัน
ขณะนั้นเป็นนักศึกษาวิชาทหารจึงรับหน้าที่ประจำกองเกียรติยศ
ขณะในหลวงรัชกาลที่ เก้า เสด็จพระราชดำเนินผ่าน
ก่อนขึ้นเขาสแกกรังเพื่อประกอบพิธีเปิดพระวิสูตร
คลุมพระบรมรูปสมเด็จพระปฐมบรมชนกนาถ
พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช รัชกาลที่หนึ่ง
คือตอนนั้นเราเราคิดว่าเราน่าจะคล้ายกับ
เหมือนกับไปรักษาระวังเหตุร้ายอะไรด้วย
เราก็คิดว่าถ้าเราต้องป้องกัน

ครับเราเหมือน มันมีความรู้สึกว่า เรารักท่านมากอะไรอย่างเงี้ย
ต้นโพและต้นไทรที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ
ทรงปลูกไว้บนยอดเขาสแกกรัง
ทางเดินขึ้นไปอนุสาวรีย์พระบรมชนกนาถ
แห่งราชวงศ์จักรีในครานั้น

ก็ยังเติบโตแผ่กิ่งก้านสาขา
เสมือนความรักของชาวอุทัยธานี
ต่อพระองค์ท่านที่ประทับอยู่ในใจเสมอมา